คุณผู้ชมครับบ่อยครั้งที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการก่อสร้าง
หรือการขุดผิวถนนที่ไม่มีป้ายเตือนไม่มีไฟสัญญาณบอก
ขี่รถและตกลงไปในหลุมลึกตรงคอสะพานที่ขุดซ่อมอยู่

ทวงถามเลยบอกเจ้าหน้าที่ทำงานกันยังไง

นะฮะหน่วยกู้ภัยสว่างวิชาธรรมสถานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ก็นำเปรย์ลงไปนำร่างผู้บาดเจ็บสองราย
ขึ้นมาจากบ่อดินที่ผู้รับเหมากำลังขุดซ่อมหัวสะพาน
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ
มีคนนำภาพเหตุการณ์ไปโพสต์ลงในเพจ
ระบุว่าผู้รับเหมาไม่ติดป้ายให้เห็นเด่นชัด
ไม่ติดไฟสัญญาณบ่งบอกไม่ปิดช่องทางให้เห็นระยะไกล
ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็สนใจนะ
ว่าถนนเส้นนี้มันซ่อมมันแซมอะไรกันอยู่นะครับ

ไปพบหลุมขนาดใหญ่ที่มีการซ่อมแซมตรงคอสะพาน
บริเวณถนนคู่ขนานมิตรภาพสายเก่า
กิโลเมตรที่ เจ็ดถึงแปด เขตเทศบาลเมืองปากช่อง
กำลังขุดซ่อมแซมหัวสะพานขาว

คุณดูสิหลุมมันใหญ่มากคุณดูสิ
มันเริ่มเลยนะฮะน่ากลัวจังเลย

หลุมที่บอกว่าใหญ่เพราะมันกว้างถึงสี่เมตร

คุณอย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยรถยนต์ก็ร่วง

นี่แหละฮะเป็นจุดที่ทำให้รถจักรยานยนต์คาวาซากิ
บิ๊กไบท์ตกลงไปที่ก้นหลุม

คือนายธนากรธนัดโชคอายุ ยี่สิบเก้า ปี
บาดเจ็บที่คอและแขนซ้ายหัก
ส่วนเด็กชายธวัชชัยศรีสุวรรณอายุ สิบสาม ปีนั่งซ้อนท้าย

ตำรวจสพปากช่องสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บ

ออกจากบ้านพักมุ่งหน้าตลาดเทศบาลเมืองปากช่อง

เมื่อมาถึงสะพานขาวที่มีการซ่อมแซมสะพานอยู่เนี่ยนะฮะ

กว้างตั้งสี่เมตรยาวตั้งสี่เมตรลึกตั้งสี่เมตร

พอมาเห็นมันเบรกไม่ทันแล้วก็ตกลงไปในหลุมเลยนะครับ
หรือสิ่งกีดขวางวางให้เห็นชัด

โปรดระวังข้างหน้าเครื่องจักรกำลังทำงาน

ไฟส่องสว่างก็ไม่เพียงพอในยามค่ำคืน
ไม่เห็นว่าบริเวณนี้มีการขุดหลุมซ่อมคอสะพานอยู่
ทำให้เขาขับรถมาแล้วก็เร็ว

สีแดงเห็นเด่นชัดมีไฟแว๊บด้วยนะครับ
แล้วก็มีป้ายที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย
มาแปะไว้เลยให้เห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะเรียกผู้รับเหมามารับผิดชอบ

หรือว่าจะต้องติดตั้งสัญญาณไฟอะไรไว้
เตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเขาระวังจะได้ปลอดภัยกันนะฮะ
ก็ต้องเรียกผู้รับเหมามารับผิดชอบต่อนะครับ